เอาค่ะเรียกว่าช่วงนี้ในโลกทวิตเตอร์
ก็มีการออกมาแฉน้องไบร์ทนะคะ
วชิรวิทย์เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมอันไม่เหมาะสม
ในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาแล้วด้วย
รวมไปถึงนักแสดงร่วมค่ายอย่างกันอัธพันธ์

ไม่ทำให้คู่รักเน็ตไอดอลเลิกกันด้วยภาพแล้วก็คลิปด้วย
จนกลายเป็นกระแสร้อนแรงมากในโลกทวิตเตอร์

ก็ได้ส่งนายพักขพงศ์คงลิขิตทนายความ

เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ในกรณีที่ถูกผู้ใช้ทวิตเตอร์เนี่ย
โพสต์ข้อความหมินประมาทใส่ร้าย

เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ซึ่งทางน้องไบร์ทเองก็ออกมาทวิต
ผมขอโทษทุกคนที่ทำให้เรื่องวุ่นวายขึ้น
ในงานแสดงดนตรีตอนมัธยมปลายครับ
และทำให้หลายคนได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้

และได้รับการลงโทษจากอาจารย์ฝ่ายปกครองในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ผมได้รับบทเรียนแล้วก็นำมาปรับปรุงตัวเอง
แล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก
ขอโทษทุกคนอีกครั้งครับ
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังทวิตข้อความเพิ่มเติมอีกบอกว่า
ผมอาจจะเป็นแบบอย่างที่ดีสมบูรณ์แบบให้ทุกคนไม่ได้
แต่ผมจะเป็นตัวอย่างของคนที่เคยทำผิด
แล้วอยากจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อย

ทำอะไรอะ ตอนนั้นที่อยู่โรงเรียนทำอะไร
ไม่รู้ว่ามีเนี่ยเรื่องของการแสดงดนตรีนะตอนนั้น

ว่ายังไงก็มีคนออกไปเขียนข้อความถึงน้องเขาอะไรแบบนี้

คือก็คงมีหลายเพจเอาไปเขียนใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้เขามีกฎหมายแบบครอบคลุมไหม

คนหนึ่งเป็นเจ็ดแปดไอ้เขาก็เข้าไปด่าอะไรได้ อื

แต่พี่เล่นทวิตเตอร์ตั้งแต่อันแรกเลยเป็นสิบปีนะ

ก็ยังเข้าไปดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็มันก็แบบ
มันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนเข้ามาดูเยอะนะตอนนี้ทวิตเตอร์

เด็กมัธยมเด็กอะไรอย่างนี้เล่นเยอะมากใช่ไหมคะ เยอะมากใช่